ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่ในแม้วไปฆ่าเผานั่งยางแฟนตัวเองก็คือน้องปอนะฮะเสียชีวิตไปนะฮะ
ที่งานศพเมื่อวานนี้ครอบครัวพ่อแม่ของแม้วเองเดินทางไปที่งานศพของปอด้วย
เพื่อไปแสดงความเสียใจกับฝ่ายพ่อแม่ของน้องปอนนะครับ
แล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมจะดูแลชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
แล้วก็การจัดงานศพทุกอย่างคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยครับ

แต่ว่าในส่วนของแมวเองก็ให้กฎหมายดำเนินไปตามเรื่องแล้วก็เอาเรื่องอย่างถึงที่สุดไปตามกระบวนการ
ระหว่างพูดคุยกันนะฮะแม่ของน้องปอเองก็พูดระบายความในใจออกมา
นะว่าสิ่งที่ทำกันลงไปเนี่ยถือว่าเลือกเส้นทางกันแล้วก็ต้องรับกรรมกันต่อไป
ส่วนลูกสาวของตัวเองนะตอนนี้น้องกลับไปแล้วก็คงไม่รู้สึกอะไรแล้ว

จะอุ้มพามร่างของน้องขึ้นไปบนร้องช้างตายแล้วก็ไปเผาตรงเนี้ยนะไหนจะมีอุปกรณ์อุปกรณ์ยางเอ่ยผ้าหงผ้าห่มที่ต้องขนไปมันก็ดูลำบากอันนี้พ่อแม่ไม่เชื่ออยากให้ตำรวจตรวจสอบต่อว่าใครเป็นผู้ร่วมขบวนการหรือเปล่านะฮะพ่อของแม้วเองเนี่ยชื่อว่าปรีชาพรหมพัฒน์ก็เปิดใจทั้งน้ำตา ครับ
เกิดเหตุเนี่ยไม่ได้คุยกับลูกเลยแต่รู้ว่าลูกเสียใจแล้วเครียดช่วงที่คบหากับปอเองก็เห็นรักใคร่กันดีอาจจะมีการทะเลาะกันบ้างตามภาษาวัยรุ่นเป็นคู่รักวัยรุ่นนะฮะนะฮะ ส่วนที่หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่า ลูกชายเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำคนเดียวตัวเองก็มองว่าลูกชายอาจจะกลัวความผิดหรือเปล่านะจึงต้องการทำทุกอย่างเพื่อปกปิดความผิดเพียงคนเดียวอะไรแบบนี้นะฮะส่วนจุดที่เผาเนี่ยนะฮะพ่อของแมวเองก็บอกว่าลูกชายไปต
นั้นบ่อยเพราะนำไก่ชนไปซ้อมนะเคยไปหาหนูหานกทำอาหารกินก็คุ้นคุ้นเคยคุ้นชินก็อาจจะไปคนเดียวก็ได้ครับ แถวนี้ไม่มีบ้านคนไม่มีคนเลยใช่ไหม ณตอนนั้นนะครับเป็นใครก็ต้องรู้สึกว่ากลัวความผิด
กลัวความผิดแล้วทีนี้ไม่รู้จะแก้ไขยังไงด้วยความที่นิสัยเขาแบบอารมณ์เขายังวุฒิภาวะเขายังไม่ถึงอะ
ความที่แบบเขากลัวเขาไม่รู้จะทำยังไงเขาก็ต้องหาวิธีการที่จะทำยังไงให้เขาคิดว่าเขาจะพ้นผิดแต่ในความจริงคือยังไงก็ก็ผิด
ครอบครัวเราที่เป็นฝั่งกระทำก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับก็เสียใจแล้วก็สงสารฝั่งนู้นด้วยเห็นอกเห็นใจอยู่ครับ แล้วก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวอื่น
หลังจากนั้นนะฮะทีมข่าวเราไปพบกับปู่ย่านะฮะแล้วก็พาเดินเข้าไปในห้องนอนของนายแม้วนะสภาพห้องนอนก็ไม่ได้มีอะไรของทั้งคู่อยู่แล้วนะย่อย่าของแม้วเองก็บอกว่าเช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดในวันที่เกิดเหตุเหมือนได้ยินเสียงปอไอ อะไรอย่างเงี้ย ออกมาจากในห้อง นะฮะย่าก็ถามเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าถาอ่าอ่าครับ มหลานไปนะว่าปอเป็นอะไรคือถามแมวไปแมวก็ตอบว่าอ๋อไม่ปอไม่สบายเดี๋ยวกำลังเอายาให้กิน คือไม่รู้ว่าจังหวะนั้นน่ะคือเป็นจังหวะที่แมวว่าบีบคอปอ อืม
ที่ไอออกมาคือเสียงแบบคือหายใจไม่ออกนะฮะคือย่าก็ไม่ทราบนะแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยนะฮะแมวก็บอกว่าเดี๋ยวจะขับรถไปส่งปอซึ่งคือย่าก็ไม่รู้ว่าแมวเนี่ยเอาปอออกไปสภาพที่มีชีวิตอยู่หรือเปล่าก็ไม่ทราบแล้วมาทราบทีหลังว่ามันเกิดเหตุการณ์ช่วงนั้นพอดีนะฮะออกไปแล้วนะฮะตอนนั้นก็
เองก็คือปู่กับย่าเองก็ไปอยู่บ้านเพื่อนบ้านแล้วนะมารู้ข่าวอีกทีคือปอหายตัวไปก็เลยเค้นสอบจนหลานชายยอมรับว่าไอ้จังหวะที่ได้ยินเสียงไอของปอนั่นแหละเป็นจังหวะที่บีบคอแล้วก็นำศพออกไป